มาติดตามไทยรัฐนิวโชว์ในช่วงนี้ยังคงชุ่มฉ่ำกันนะครับ
เพราะว่าบรรยากาศสงกรานต่างจังหวัดเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ส่งน้ำพระที่จังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ก็ได้รับความนิยม
ไม่แตกต่างกันกับปีก่อนนะครับ
ในปีนี้ประชาชนจำนวนมากครับก็ไปส่งน้ำขอพรนะครับ
กราบศักระพระพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์

ประดิษฐานให้บรรดาประชาชนคนเจียงใหม่เนี่ยได้กราบสักการะพร้อมกัน
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้นะครับกับคุณรพิพันธ์เรือนศรี
รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ

ถือเป็นประเพณีปฏิบัติเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคนเหนือค่ะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะคะ
พอเข้าสู่ช่วงปีใหม่เมืองก็จะพากันเข้าวัดทำบุญ
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ
เดินทางมาไหว้พระทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในช่วงเทศกาลสงกรานหรือว่าปีใหม่เมืองของคนเหนือค่ะ
ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารตลอดทั้งวันนะคะ
ก็มากันเป็นครอบครัวค่ะบ้างก็มาเป็นกลุ่มเป็นคู่

ตลอดจนกระทงควักสำหรับสะดอกเคราะห์

ว่าจะทำให้พ้นจากเคราะห์ภัยและอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปี
นอกจากนี้นะคะยังถือโอกาสมาสักการะพระพุทธศรีหิง
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่
และแผ่นดินล้านนาเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
ก็คือแบบว่าเราต้องการแบบสืบสารวัฒนธรรมไทยของเรานะคะว่า
ให้มีคงอยู่ตลอดไปอะค่ะโดยแบบ จะไม่ให้ศูนย์ศูนย์ไปอะค่ะ เลยต้องเข้าวัดนะคะ
ก็มาที่คูเมืองที่จังหวัดเชียงใหม่
เข้ามาในคู่เมืองก็มาที่วัดพระสิงห์
แล้วก็ตามไปด้วยวัดเจดีหลวง แล้วก็บริเวณรอบวัด ภายในคูเมือง
เพื่อสืบสานประเพณีครับที่ มายาวนานนะ
ความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะคะ
และหนึ่งในความเชื่อของคนเมืองเหนือในช่วงปีใหม่เมืองอย่างนี้
นั่นก็คือการส่งน้ำพระค่ะ

วันนี้ดิฉันจะพาไปสืบเสาะหาความหมายติดตามได้จากรายงานค่ะ
นี้ก็เช่นเดียวกันนะวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นะแต่ละปีนั้นนะทางวัดของเราก็จะได้อัญเชิญออกมา วันที่ สิบ สาม สิบสี่ สิบห้า ทุก ปี การ ส่งน้ำ พระนะคะ เป็นอีกหนึ่ง กิจกรรม ที่ ปฏิบัติสืบทอดกันมา
ในช่วงเทศกาล สงกรานต์หรือว่าปี ใหม่เมืองของ คนเมือง เหนือค่ะ แต่วัดพระสิงห์ของเรานั้น เปิดกองบุญกองกุศล
เพราะมีความเชื่อนะคะว่าจะเป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์
รวมไปถึงเป็นการ เสริม สร้างสิริ มงคล แล้ว ฉะนั้น ตอนนี้ โลก
ในช่วงของการขึ้นปีใหม่ของคนเมืองเหนือนั่นเองค่ะ
ที่สำคัญยังเชื่อว่าอานิสงส์จากการสรงน้ำพระ
หรือการถวายเครื่องเถราภิเษกในทางพระพุทธศาสนา
จะช่วยให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง

นอกจากนี้ยังเป็นการแผ่ผลบุญให้บรรพบุรุษและญาติมิตร
ตลอดจนวิญญาณทั้งหลาย
ส่งน้ำพระนี่ก็ก่อนจะไป รดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่พระที่วัดที่
ทำกิจกรรมอย่างต่างๆการส่งน้ำพระก็เป็นจารีตที่ดีที่ทำให้ การเฮาท่านทั้งหลาย
ได้ มีประเพณีที่เป็นมงคล เป็นเรื่องของบุญเป็นเรื่องของกุศลเป็นเรื่องของคุณงามความดีที่จะทำให้การดำเนินชีวิต เมื่อปีใหม่มันมาถึงแล้ว
ก็หลังปีใหม่เขาได้ทำดีสร้างคุณงามความดีตลอดจนถึงได้ทำ
กิจกรรมที่จารีตฮีตฮอยอย่างนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีถึงกายและจิตใจตัวเองฮะ
การสรงน้ำพระของคนเชียงใหม่จะมีสองรูปแบบ
คือสรงน้ำพระพุทธรูป ซึ่งอาจจัดเป็นขบวนแห่
หรืออัญเชิญมาประดิษฐานในที่ที่เหมาะสม
และการส่งน้ำพระสงฆ์สามเณร
ซึ่งนิยมจัดพร้อมกับการรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่
และน้ำที่คนเชียงใหม่นิยมใช้สรงพระ
คือน้ำขมิ้นส้มป่อยที่เปรียบเสมือนน้ำมงคลประจำถิ่น
เพราะคนโบราณเชื่อว่าฝักส้มป่อยสามารถปัดเป่าสิ่งอัปมงคลได้
แม้ความเจริญทางวัตถุและค่านิยมใหม่ๆ
จะเข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่
แต่ความเชื่อที่ถูกถ่ายทอดมายาวนานจากรุ่นสู่รุ่น
ทำให้ชาวเชียงใหม่ยังคงอนุรักษ์และสืบสานประเพณี
ให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองต่อไป
รพิพันธ์เรือนศรี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
และที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคือภาพความสวยงามของวิหารลายคำในวัดพระสิงห์ค่ะ
ซึ่งเป็นวิหารทรงพื้นเมืองล้านนาขนาดเล็กนะคะ
และที่สำคัญค่ะวิหารแห่งนี้คือที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิงค์นะคะพระพุทธรูปคู่เมืองเชียงใหม่ค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะพระพุทธสิหิงค์ก็จะถูกอัญเชิญขึ้นรถบุษบก
เพื่อแห่ไปรอบเมืองเชียงใหม่นะคะพร้อมๆกับพระพุทธรูปในวัดของจังหวัดเชียงใหม่อีกหลายองค์ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนนะคะได้ร่วมส่งน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดปีใหม่เมืองค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณระพีพันธ์ครับนั่นคือบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหแหมสวยงามแล้วก็ เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรมนะครับ
คุณระพีพันธ์เนี่ยเขาก็เป็นชาวเชียงใหม่นะ
เมื่อเช้าก็รายงานมาก็อู้คำเมืองไปแล้วนะคะ ก็บรรยากาศคึกคักที่เชียงใหม่ครับ